คุณผู้ชมใครที่เลี้ยงสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือว่าแมวนะ
โหหัวจิตหัวใจ นะมันจะเสียใจขนาดไหน
มันจะเป็นอะไรที่กินไม่ได้นอนไม่หลับจริงอย่างน้องคนนี้นะครับ
เป็นเด็กหญิงวัยหกขวบเสียใจมากน้องหมาสองตัวหายไป
แล้วเขาพบว่ามีคนขโมยไปอะครับ
นี่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปนะคุณผู้ชมนะ
นี่แต่เราบอกไว้ก่อนว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะ
เพราะภาพมันอาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่แต่พฤติกรรมเนี่ยมันมีความเป็นไปได้เหมือนกัน
อย่างนี้ครับเมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพชายหญิงคู่หนึ่งนะฮะ
ที่ขับรถจักรยานยนต์อุ้มน้องหมาสองตัวผ่านหน้าร้านแห่งหนึ่ง
ที่บริเวณวงแหวนรอบสามใกล้เชิงสะพานป่างิ้ว
ที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
สุนัขสองตัวชื่อว่าเจ้าซันนี่เพศผู้พัน ปอมทีครับอายุหนึ่ง ปีสี่ เดือน โอ๊ ย
ส่วนอีกตัวหนึ่งเจ้านูเทลล่าเพศเมียพันธิสุผสมปอมอายุ หก เดือนฮะ โอ้ย
ทั้งสองตัวราคาก็ประมาณตัวละหมื่นกว่าบาทนะ
ก็เป็นหมาสายพันธุแพงอยู่นะ
โดยนางสาว ชรชนระดานะครับ เนี่ยฮะเป็นเจ้าของน้องหมาเนี่ย
ก็เล่าว่า สุนัขทั้งสองตัวเนี่ยเป็นลูกเป็นเป็นเหมือนแบบ
เป็นลูกสาวเลยอะเลี้ยงเหมือนเป็นลูกอะแล้วทีนี้ลูกสาวของเธอ
น้องมิลินคนนี้นี่แหละครับเลี้ยงมา คืออุ้มมันตลอดไปไหนไปกันอะ
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กตอนหนึ่งเดือนนะฮะ แล้วเขาบอกบอกงี้ว่า
น้องมิลินเนี่ยเก็บเงินซื้อเองนะโดยการช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน
แล้วก็วันที่เกิดเหตุตัวเธอแล้วก็ลูกสาวไปตลาดเพื่อซื้อกับข้าว
น้องหมาก็วิ่งเล่นอยู่หน้าร้านนั่นแหละ เมื่อตัวเธอกลับมาจากตลาดไม่เจอแล้ว
ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดตามร้านค้าต่างพบว่า มีคนขโมยน้องไป
อุ้มน้องหมาไป โอ้โหทีนี้ยังไงหลังเกิดเหตุลูกสาวน้องเนี่ย
น้องมิลินเนี่ยฮะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ รักและผูกพันเจ้าซันนี่และนูเทลล่ามาก
อยากฝากคนที่เอาไปนะว่าถ้าเห็นข่าวนี้แล้วช่วยเอาน้องมาคืนเถอะ
ทางครอบครัวเอางี้ ถ้ามาคืนจะไม่คิดจะไม่เรียกร้องค่าเสียหายเลยเลย จะไม่แจ้ง
จะไม่แจ้งความด้วยเอางี้น้องมิลินก็บอกว่าตัวเธอรักมันมากทั้งสองตัวแหละ
เสียใจสุดสุนัขหายไปอยากให้พี่ที่เอาน้องหมาไป
เธอพูดอย่างนี้นะอ้อนวอนแล้วนะให้นำกลับมาคืนหนูเถอะค่ะ

ถ้าหากได้เจอคลิปแล้ว
หรือว่าได้ยินตามสื่อต่างแล้วอย่างนี้ค่ะ
ช่วยนำมาคืนให้น้องด้วยนะคะ
สารน้องน้องเขาร้องไห้หาทุกคืนเลยค่ะ

หนูก็รู้สึกเสียใจค่ะ
เพราะว่าหนูเลี้ยงมันตั้งแต่เด็กแล้ว
ตอนแรกหนูก็อยากได้น้องหมา
หนูก็เก็บเงินซื้อไปเรื่อยๆจนได้เลยค่ะ โอ้หนูเก็บเงินใช้เวลานานไหมคะลูก อ่า ก็

ทำงานงานบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ โอ้โห

เห็นใจเนาะแต่จริงก็คือมีภาพกล้องวงจรปิด

เอาจริงถ้าเกิดคุณขโมยแบบคุณเป็นคนรักหมาแล้วมาขโมยปลายาดีกว่า
ถ้าคุณรักหมาจริงลองไปหาที่เขามีบริจาคอะไรอย่างนี้
อย่าไปขโมยสุนัขที่มีเจ้าของเลยค่ะ